ทองโอ้โหนี่ ดีใจ สร้างชื่อเสียง โอ้ยดีใจเลยนะ เฮเลยอะ ครับ

หนุ่มไทยวิ่งคว้าทอง
แต่ไม่ใช่ข่าวกีฬาคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหนี่ทำทีเป็นลูกค้า อ่า เข้ามาเอ้ย

นี่นะนี่นะ ลูกค้าจริงหรือเปล่า

มีวงจรปิดอีกมุมจับภาพชายก่อเหตุ
กำลังเลือกทองเมื่อสักครู่นี้อันนี้อีกมุมหนึ่ง

รูปภัณฑ์สันธารของเขาให้มันชัดเจนคุณผู้ชม
ที่ร้านทองฝั่งตรงข้ามตลาดสำโรงอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ต่อมาครับโอ้โหทำงานเร็วเหลือเกิน
คุณผู้ชมตำรวจสายตรวจสพสำโรงเหนือเดินทางไปคุมตัวผู้ก่อเหตุ
คือนายพลชัยผู้ยินดีอายุยี่สิบหกปีครับ

พลเมืองดีนี่แหละไปช่วยกันจับกลุ่มเขาไว้ได้
สรุปไม่ใช่วิ่งชายเดี่ยว สี่ร้อย เมตร สองร้อย เมตรนะฮะ อะ เอ้า
คว้าทองไปได้แค่สองร้อยเมตรเท่านั้นครับ
โดนรวบตัวมาได้จากพลเมืองดีตำรวจก็เลยคุมตัวมาสอบสวน
พลชัยอ้างว่าแหมจริงหรือเปล่าพลชัย
พลชายบอกแม่ฉันเนี่ยติดหนี้นอกระบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะนั่งรถเมย์มาจากอนุสาวรีย์มาลงป้ายตลาดสำโรง
เห็นร้านทองจะช่วยแม่ยังไงดีนะ
ปิ๊งไอเดียขึ้นมาคว้าทองดีกว่า
ก่อเหตุวิ่งราวครับจะเอาทองไปขายช่วยแม่ปลดหนี้ครับ

ผมเครียดครับมีเรื่องเครียดครับผม
เรื่องที่บ้านผมก็เลยนั่งรถเมย์

นั่งมาจาก สาวรีครับ

ก็พอดีว่าแม่ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยครับ
แล้วที่บ้านลำบากแล้วก็เขาป่วย
แบบป่วยแต่เขาเป็นโรคเลือดด้วยครับ

ไปช่วยแม่ครับแม่เขาติดหนี้เลยครับ มาจาก
แต่ตำรวจฟังแบบนี้ไม่ปักใจเชื่อ
คุณผู้ชมฟังพลชัยแล้วเชื่อไหม
เออก็เหมือนน่าจะเหมือนตำรวจ

เนื่องจากประวัติของพลชัยไม่ธรรมดาสิ
เคยโดนจำคุกในคดียาเสพติดมาแล้ว

อีกแล้วพลชัยเบื้องต้นในตำรวจก็แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์
ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนี่แหละพลชัยวิ่งคว้าทองครับ ค่ะ